เธอบอกว่าเธอตกเป็นเหยื่อที่ถูกข่มขืน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
ผู้ชายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าแฟนสาวเขากับตัวเขาเนี่ย
ต่างคนต่างก็ไปสังสรรค์กันกับเพื่อน
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกแฟนสาวว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับ
ทีนี้แฟนก็โทรกลับมาว่าเออจะกลับแล้วนะ

ปรากฏว่าตัวแฟนนุ่มเนี่ยยังติดพันอยู่

เลยตัดสินใจเรียกแท็กซี่จากแอปพลิเคชันไปรับแฟนสาวส่งบ้าน

แท็กซี่คันนั้นรับแฟนสาวเสร็จ
แทนที่จะไปส่งบ้านพาออกนอกเส้นทาง
ไปจุดเปลี่ยวที่ริมถนนศรีนครินทร์

แฟนสาวเนี่ยวิ่งหนีตายลงมาจากรถ
หลังก่อเหตุแท็กซี่ขับรถหนีไป
แต่แฟนสาวเนี่ยบันทึกภาพรถและเลขทะเบียนเอาไว้ได้
แล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
นี่คือคลิปหลักฐานเลยนะคะคันนี้แหละ

บาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ

ต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความ
ทีนี้ข้อมูลในทางคดีนะคะ
ตำรวจระบุว่าคดีนี้เกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนปีหกห้า
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สิบเก้าธันวาคมนะคะ
เดือนกว่าจับผู้ก่อเหตุได้
มีนาคมตำรวจส่งสำนวนให้อายการส่งฟ้อง
มีนาคมสารพิพากษาตัดสินจำคุกหกปี
แต่ผู้ต้องหารับสารภาพได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามปี สามารถยื่นอุทธรณ์ทำได้ไม่เกิน สิบสี่ เมษายน
เขาบอกว่าพอเขาได้ฟังแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้ว่าละเมิดคำตัดสินสารหรืออะไรหรอกนะ
แต่เขารู้สึกช็อกว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้
ทำกับผู้หญิงคนนึงจนเธอต้องเหมือนตกนรกทั้งเป็น

ข่มขืนแล้วทำไมถึงไม่ฆ่าเรา
คนที่รอดต้องอยู่เหมือนตายทั้งเป็น

ที่เป็นหลักฐานที่ฝ่ายหญิงอะ
ส่งให้แฟนนุ่มดูในวันเกิดเหตุ
บอกว่าฉันกำลังอันนี้เป็นการแชร์มาจากแอปพลิเคชันเลยนะคะว่า
ฉันกำลังเดินทางกลับด้วยรถที่มีป้ายทะเบียนนี้นี้
ติดตามเส้นทางเวลาที่คาดว่าจะถึงและอื่นได้ที่
ปกติแล้วค่ะในแอปมันมีสามารถให้แชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนหรือใครก็ได้ว่า
เราอยู่บนรถคันนี้นะเพื่อที่เพื่อนจะได้ติดตามเส้นทางได้ว่าเราอยู่ตรงไหนยังไงแล้ว
แล้วเขาก็ส่งไปบอกแฟนเนี่ยบอกกลับแล้วนะคะ
แล้วก็มีการโทรไลน์กันแล้วก็บอกป๊าเนี่ยค่ะ
สุดท้ายอย่างที่บอกรถคันนี้พาออกนอกเส้นทาง แล้วก่อเหตุกับเธอ
ล่าสุดผู้เสียหายกับแฟนนุ่มยื่นหลักฐานต่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ร้องขอความเป็นธรรมเพราะเขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
หรือว่าความผิดปกติที่เกิดจากความเครียดจากเหตุการณ์สะเทือนใจค่ะ ต้องไปหาคุณหมอจิตเวชทุกวัน กินยาวันละสิบสองเม็ด แล้วก็ไม่สามารถเห็นผู้ชายเวลาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไม่ส
ใช้ชีวิตปกติได้แบบเห็นผู้ชายรูปร่างคล้ายคนร้ายไม่ได้เลยค่ะจะเป็นลมหรือว่าเห็นรถแท็กซี่สีขาวเหลืองหนูก็วูบไปเลยค่ะ ส่วนแฟนของผู้เสียหายก็บอกว่าที่เปิดเผยเรื่องราวกันครั้งนี้เพราะอยากจะเตือนภัย
และอยากให้คนที่ทำความผิดเนี่ยชดใช้กรรมในแบบที่แฟนของเขาถูกกระทำ
คือทุกวันนี้แฟนเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยการแบบต้องกินยาต้องเจาะเลือดภาวะทรมาน
หลังจากนี้เขาบอกเขาขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเลย ที่จะสนับสนุนเพิ่มบทลงโทษผู้ต้องหาคดีข่มขืน เพราะเราหวังว่า
ทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องน้องยังสะดุ้งยังนอนภาวะอยู่
เขาก็พยายามมีการเรียกร้องกันตลอดนะว่าอยากให้เพิ่มโทษ
ถ้าข่มขืนเนี่ยจะข่มขืนแบบไหนยังไงเนี่ย
โทษสูงสุดเนี่ยมันต้องคือประหารชีวิตไปเลย
แต่ว่าอีกมุมนึงมันก็เหมือนมันเหมือนเป็นเรื่องที่มันหาทางออกหรือว่าหาจุดจบลงเอยไม่ได้สักทีนึง
เพราะอีกมุมหนึ่งก็เขาก็จะบอกอ้าวก็มีปัญหาแล้วไง
แต่ไอ้คนที่ไปข่มขืนเขาแล้วถึงจะได้รับโทษประหารชีวิตเนี่ยคือมันต้องไปแบบไปทำร้ายเหยื่อแบบพยายามฆ่าเขา
หรือไปฆ่าเขาตายมันต้องข่มขืนแล้วฆ่าข่มขืนแล้วทำให้เขาสาหัสคือมันต้องให้เขาเจ็บขนาดนั้นก่อนเลยเหรอ
อย่างน้องคนนี้เนี่ย น่าเห็นใจน้องเขามากนะฮะ เขาถูกกระทำแล้วเขาก็ หนีรอดมาได้

เอาละเขาไม่ได้บาดเจ็บถึงขั้น สาหัสหรือเขาไม่เสียชีวิตแต่น้องเขาบอกแล้วไอ้คนที่มันข่มขืนน้องเขาอะ แล้วมันสุดท้ายมันถูกลงโทษแค่สามปีอะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็ได้ออกมาใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนที่เธอต้องเจอ
เพราะมันไม่ได้ฆ่าน้องเขา มันไม่ได้ทำร้ายน้องเขาจนสาหัส ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องเขาบอกฆ่าเขาไปเลยดีกว่า

ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้คุณอัจฉริยะก็บอกว่าส่วนของคดีเนี่ยเดี๋ยวจะประสานไปที่กระทรวงยุติธรรมหาทางออกว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงได้บ้างนะคะ
แล้วก็จะประสานไปที่ต้นสังกัดแท็กซี่ด้วยว่าจะมีการแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือแทรกความที่มีการวาดทางประโยชน์ของคุณอัจฉริยะก็ไม่ได้ช่วยอะไรกับน้องก็เลย
ที่มีการว่าจ้างไปหกหมื่นบาทนะครับกลับไม่ได้ช่วยอะไรน้องเขาเลย แม้กระทั่งว่าคำพิพากษาเนี่ย น้องก็ยังไม่รู้เลย ว่าศาลตัดสินไปแล้ว